คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องการเมืองหน่อยค่ะ
วันพุธนี้แล้วนะคะ ห้า มิถุนายนจะมีการประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะถึงแม้ว่าจะมีบางพักที่ยังไม่ชัดเจน
ว่าจะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
แต่ก็มีห้าพักแน่ที่เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วเขาก็จะแถลงข่าวด้วยในวันพรุ่งนี้
พลังประชารัฐก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นห่วง
พลังประชารัฐรวมกับอีกพักต่างที่เขาชัดเจนว่าจะร่วมมือกับพลังประชารัฐนะ
วกกับเสียงสวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะมีปัญหา
คาดว่าจะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ตามการที่วิเคราะห์หรือมองกันมาตลอดเนี่ย
ว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงสมาชิกวุฒิสภาที่เลือกมาโดยคสชเนี่ย คงจะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ดิเดตนายกของพลังประชารัฐเป็นนายกต่อนั่นแหละ
เท่ากับว่าเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงของรัฐสภา ต้องการสามร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบหก หรือมากกว่านั้น
พลังประชารัฐตอนนี้เท่ากับว่าเขาหวังแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วบวกสองร้อยห้าสิบเขาก็สามร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะพลังประชารัฐบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าว
ก็จะมีพักรวมพลังประชาชาติไทย พักชาติพัฒนา พักพลังท้องถิ่นไทย
พักรักผืนป่าประเทศไทย พักประชาชนปฏิรูป
ก็ยืนยันว่าห้าพักการเมืองนี้จะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
ร่วมกับพักพลังประชารัฐนะคะ ทำให้ตอนนี้ ครับ
พลังประชารัฐที่ประกาศตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ที่มีเสียงอยู่ในมือแล้ว๑๕๐เสียง
ก็รอความชัดเจนจากอีกสองพักก็คือพักภูมิใจไทย
และพรรคประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์เนี่ย ห้าสิบสาม
ภูมิใจไทยห้าสิบเอ็ด สองพรรคนี้หนึ่งร้อยสี่เสียง ครับ
แต่สองพักนี้คือยังไม่ชัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าจะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
ก็ประชาธิปัตย์บอกว่าจะประชุมพรุ่งนี้นี่ใช่ไหม
ส่วนภูมิใจไทยเขาบอกไปก่อนหน้านี้แล้วบอกว่า
ถ้าประชาธิปัตย์ไม่มาเนี่ยก็ลบชื่อเขาทิ้งไปได้เลย
คือก่อนหน้านี้จับมือกันไปแล้วว่าจะไปกับพลังประชารัฐ
แต่ถ้าพลังประชารัฐรวมเสียงไม่ได้ที่จะบวกภูมิใจไทยแล้วเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ย
ภูมิใจไทยบอกไม่มาเพราะเคยประกาศเป็นท่าทีนโยบายไปแล้วว่า
ถ้าไม่ใช่เสียงข้างมากเนี่ยก็ไม่ขอไป
ก็ไม่ขอร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับพรรคพลังประชารัฐ

พรรคประชาธิปัตย์วันนี้เขามีประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคค่ะ
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์นายจุรินลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า
ตอนนี้ทางพักยังไม่ได้คำตอบจากพักพลังประชารัฐที่ทางประชาธิปัตย์เสนอไปนะคะ
ซึ่งก็จะให้เวลาในการคิดสักระยะหนึ่งไม่กดดันอะไร
รวมถึงขอให้รอมติที่ประชุมสอสอของพักพรุ่งนี้
จะให้อิสระในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่

คณะกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์ ยี่สิบเก้า คนได้นัดหารือกันที่ร้านอาหาร
หัวหน้าพักก็คุยกับผู้สื่อข่าวแบบหน้าตาสดชื่นนะคะ
ก็ยิ้มหวานบอกแค่ว่ามากินกาแฟกันไม่ได้หารืออะไรเป็นพิเศษ
เลขาธิการพักนายเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกแบบนี้ค่ะ
เป็นการมาหารือพูดคุยสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน
รวมถึงทำความเข้าใจก่อนประชุมสอสอของพักในวันพรุ่งนี้
ก็ยืนยันว่าพรุ่งนี้มีคำตอบแน่นอนเดี๋ยวรอฟังคำตอบจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ส่วนกรณีพรรคพลังประชารัฐแจ้งการแถลงข่าวร่วมกับอีกห้าพรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งก็ยังไม่มีชื่อของประชาธิปัตย์ ซึ่งทางประชาธิปัตย์บอกว่าก็ไม่รู้เรื่องนี้
หัวหน้าพักบอกว่าไม่รู้เลขาธิการพักก็บอกว่าประชาธิปัตย์เขามีระบบของเขามีขั้นตอนในการทำงาน
ก็ต้องรอพรุ่งนี้แหละถึงแม้ว่ามติภักดิ์จะยังไม่ชัด
แต่ว่ามีการทวิตข้อความของกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์นะคะนางสาวมลิกาบุญมีตระกูล
บอกว่าร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ค่ะ ไม่มีอย่างอื่น ประเทศต้องเดินหน้า
นายกมาจากรัฐธรรมนูลประชาธิปัตย์ก็นักเลงพอคบได้ใจถึง
ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธที่จะตอบคำถามบอกแค่สั้นๆว่ามีข่าวดีดิวไม่ล่มรอฟังพรุ่งนี้ค่ะ
มีมี เอาพี่ติ่งมาเลยมามาพี่ติ่ง

เพราะว่าความจริงแล้วคนที่จะมาตั้งคอรมอคือคนที่เป็นนายก
ซึ่งก็ยังไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคำตอบพรุ่งนี้
แต่คำตอบว่าจะโหวตเลือกนายกจากคนไหนพักไหนเนี่ย

ใช่ว่าจะฟรีโหวตในส่วนของพักประชาธิปัตย์หรือเปล่า
หรือว่ามติของพักประชาธิปัตย์จะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน

ข้อเสนอของประชาธิปัตย์ที่มีไปยังพลังประชารัฐเนี่ย
ก็คือเรื่องของนโยบายการทำงาน กระทรวงกระทรวง
แล้วก็มีข้อสำคัญก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งความจริงวันนี้พลเอกประยุทธ์นายมนตรีเองก็พูดเอาไว้บอกว่า
เป็นเรื่องของกฎหมายก็ไม่ได้ตกปากรับคำอะไรนะฮะ
ส่วนขั้นตอนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ห้ามิถุนายนนี้
นะครับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรในฐานะประธานรัฐสภา
ยืนยันว่าจะให้สิทธิ์ กับสมาชิกทุกคนอย่างเต็มที่ในการอภิปรายนะฮะ

นะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ได้บังคับเอาไว้ว่าต้องเลือกนายกให้เสร็จภายในกี่วัน
รวมถึงผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกนะครับจะมาแสดงวิสัยทัศน์ก็ได้หรือจะไม่มาก็ได้

ใครจะสู้ผมผมไม่สู้กับใครอยู่แล้ว
ผมสู้กับปัญหาบ้านเมืองมาเยอะแล้วสู้เพื่อประเทศชาติและประชาชน
ส่วนวันที่ห้ามิถุนายนเป็นเรื่องของกระบวนการในรัฐสภาส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องด้วย
และไม่จำเป็นต้องไปแสดงวิสัยทัศน์เพราะกฎหมายไม่ได้ระบุเอาไว้
ตู่บอกว่าผมแสดงวิสัยทัศน์มาห้าปีแล้ว
นี่แหละฮะ ขณะที่ทางฝั่งของ อีกเจ็ดพรรคในซีกที่เขาเรียกตัวเองว่าฟักซีกประชาธิปไตย
ยังไม่ได้บอกนะฮะว่าจะเสนอชื่อใคร
ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานวุฒิสภานะครับ

จะอภิปรายคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์
ก็สามารถทำได้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของทุกคน
ส่วนสวจะไม่มีการประชุมหารือแนวทางการลงมติก่อนโหวตเลือกนายก
เชื่อว่าจะไม่มีสวลุกขึ้นอภิปรายเป็นองครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์
เพราะนั่นเป็นหน้าที่ของสอสอ
แต่กรณีมีการพาดพิงเกี่ยวกับที่มาของสว
ก็อาจจำเป็นต้องลุกขึ้นชี้แจง
ค่ะก็ติดตามไทยรัฐทีวีแล้วค่ะ

พุธนี้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
คือถ้านับจากวันโหวตเลือกประธานสภาเนี่ย
โอ้โหขานชื่อทีละคนก็เป็นวันนะ นี่เจ็ดร้อยห้า
สิบคนต้องขานชื่อทีละคนโหวตแบบเปิดเผย

ใช่ค่ะก็ไม่กำหนดเวลาค่ะจบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
เอาที่เอาที่ท่านชวนหลีกภัยบอกเลยฮะ
กี่วันกี่คืนก็ได้ครับ ครับก็ได้ค่ะ